คุณผู้ชมเรื่องนี้มันก็เป็นคดีความมา

เมื่อวานนี้ความคืบหน้าล่าสุดคือ
สารจังหวัดสมุทรสาครให้ประกันตัวในพีช

ด้วยหลักทรัพย์วงเงินคือ สามแสนบาท

เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปขอนอนพักสักคืนหนึ่งก่อน

ใครที่สั่งซื้อออนไลน์ผ่านพ่อค้าพีช
สั่งมาโอนเงินมาแล้ว หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท

ถ้ายังไม่ได้รับสลากเดี๋ยวจะคืนเงินให้นะครับ
แต่ว่าไอ้ที่เขาเคยขายสลากเป็นชุด
เกินราคาตอนที่เป็นข่าวดังแล้วคนแห่ไปซื้อของเขาเนี่ย

นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือว่าในพีชเนี่ยนะคะ
ที่เป็นผู้ต้องหามาฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาคร
รความผิดเนี่ยคือสี่ข้อหาแหละอย่างที่เรานำเสนอไป
หนึ่งคือเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
สองคือขายลอตเตอรี่เกินราคา
สาม คือช่อกงประชาชน
ในกรณีหลอกลวงให้หลงเชื่อเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการค้า
แล้วก็สี่คือการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ในการตัดแปะลอตเตอรี่
แล้วก็ท้ายคำฟ้องเนี่ยพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมทนายความก็ยื่นคำร้องขอประกันตัว
สารก็อนุญาตนะคะให้ประกันตัวในพีช
เมื่อวานตอนบ่ายสามโดยได้ใช้สลากออมสิน
เป็นหลักทรัพย์ในการประกันตัวในพีช
ในวงเงินหลักทรัพย์ สามแสนบาท
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ในพีชเนี่ยมารายงานตัวที่ศาล เก้าโมงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ
โดยหลังจากที่ประกันตัวมาแล้ว
พีชก็เปิดเผยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว

คือถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้เขาก็ค่อนข้างผ่อนคลายมากขึ้น
เมื่อวานนี้เขาให้สัมภาษณ์สองรอบตอนที่ตอนที่ที่โรงพักรอบหนึ่ง

ใช่เขาบอกว่าคืนที่สองของเขานอนหลับดีกว่าคืนแรก
เพราะว่ามีเพื่อนผู้ต้องขังนอนอยู่ด้วยกัน
แล้วก็สีหน้าสีตาความเครียดก็ลดน้อยลง
แต่อันนี้หลังจากที่ประกันตัวแล้วที่สื่อกำลังสัมภาษณ์อยู่
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอกลับไปนอนสักคืนหนึ่งก่อน
หลังจากนั้นผมจะรีบเคลียร์ลอตเตอรี่ให้กับลูกค้า
ใครที่สั่งออนไลน์ใครที่โอนเงินมาให้ผมแล้ว

ตรงนี้คือสิ่งแรกที่จะต้องทำ
แล้วก็บอกด้วยนะว่ายังไงผมก็ยืนยันจะขายลอตเตอรี่ต่อไป
เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพเดียวที่จะเลี้ยงผมเลี้ยงครอบครัวได้
ทีนี้มันก็มีเรื่องพยานหลักฐานพวกคำให้การพยานหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
ก็มีการส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนแล้วทั้งหมด
ขอยืนยันเลยตามที่แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ สิบ กันยายนยังยืนยันเหมือนเดิม
เราก็ถามเรื่องของการช่อโกง
ซึ่งการช่อกงที่บอกว่าทำเป็นขบวนการ
เพราะว่าเรื่องนี้นายอัชริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เมื่อวานก็มีการนำหลักฐานมามอบให้กับตำรวจนะคะ
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังใช่จะเล่าให้ฟังเรื่องนายอัจฉริยะ

เขาบอกว่าผมทำคนเดียว
ผมไม่ได้มีแฟนไม่ได้มียี่ปั๊วไม่ได้มีใครคนอื่นรู้เห็นด้วย
แล้วสิ่งที่ผมทำเนี้ยถือเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ผมไม่คิดจะทำอีกยอมรับว่าหลังจากนี้จะไม่ข
ลอตเตอรี่เกินราคา แต่เขาก็บอกนะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องขายเกินจริงๆเนี่ยมันกรณีที่เป็นเลขชุดเลขหายาก แต่ผมจะคุยทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อน
ถ้าลูกค้ารับได้ก็จะสั่งเลขให้

มันสามารถคุยกับลูกค้าเจรจาแบบนี้ก่อนได้ใช่ไหมคะ?

เออเดี๋ยวฟังเสียงพีชให้สัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ขอโทษสื่อมวลชนและพี่น้อง
เพราะว่าผมต้องออกไปแล้วก็ประกอบอาชีพเดียวที่ผมมีอยู่
ก็คือขายลอตเตอรี่ ผมก็จะทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
ส่วนในเรื่องคดีก็ ผมก็ให้การกับชั้นตำรวจไปหมดแล้ว
ก็ต้องเคลียร์หวยที่ลูกค้าเขาสั่งจองมา ให้หมดทุกคนครับ
เดี๋ยวผมให้นอนสบายใจสักคืนนึง
ก็จะเดี๋ยวนั่งดูรายชื่อว่าผมติดค้างใครบ้าง
คนไหนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลสั่งมาก่อนจ่ายเงินก่อน

ครับ ไม่ไม่ไม่เยอะ มูลค่าเยอะไหมคะที่เราต้องเคลียร์
ครับก็ประมาณหมื่นสองหมื่นเอง

ขอบอกได้เลยว่าเขาทุกคนไม่เกี่ยวข้องครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าผมเป็นทำการเล่นๆของผมเอง

ผมจะขอเป็นพ่อค้าขายหวยให้ดีที่สุด

นักข่าวก็ถามนะว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่จะสร้างความมั่นใจได้ยังไง
เพราะว่าข่าวที่ออกไปมันก็เป็นภาพลบกับพีชพอสมควร

เขาบอกว่าขอเอาอดีตของผมเป็นเครื่องการันตี
ผมไม่เคยติดค้างลอตเตอรี่ของลูกค้า
สิ่งที่ผมทำทำลงไปเล่น

เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นผลเสียทั้งหมด
แล้วมันก็ตกอยู่กับผมเพียงคนเดียว
แต่เรื่องการจะเคลียร์เงินสำหรับคนที่สั่งซื้อ
สลากินแบ่งรัฐบาลกับเขาไปผ่านออนไลน์เนี่ยนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องกลับไปขอเปิดเบอร์โทรศัพท์เก่าก่อนนะ
เพื่อจะกู้ข้อมูลซิมเติมไลน์
ข้อมูลซิมเดิมไลน์เดิม
เพราะโทรศัพท์เก่าพังแล้วก็ซิมหายไปแล้ว
แต่เขายืนยันว่าเขาจะรีบเคลียร์นะ
รีบเคลียร์ทั้งเรื่องซิมโทรศัพท์เบอร์อะไรต่างไลน์อะไรต่าง

ไม่ใช่ว่าสมมุติคุณสั่งไปในไลน์
ถ้าไลน์หายไปแล้วจะมีหลักฐานอะไรหรือยังไง
ไม่แต่ที่กังวลคือเขาบอกว่าซิมเดิมก็ ไม่อยู่แล้วไงขอโทษ

ไปเอาซิมใหม่เบอร์เดิมแต่ข้อมูลไลน์มันจะยังอยู่
มีสิข้อมูลตรงนี้แต่เขาบอกเขายืนยันแล้วกัน
ว่าเขาจะรีบเคลียร์เงินทุกบาททุกสตางค์คืนให้กับลูกค้า เพราะผมเป็นลูกผู้ชายมีความรับผิดชอบล้านเปอร์เซ็นต์คุณ พีทบอกแบบนี้อะ ครับ อืมอันนี้ที่เขายืนยันนะคะ ทีนี้เรื่องของการต่อสู้คดีคุณผู้ชมทางด้านเรือตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์ที่เป็นทนายความของพีทเนี่ยนะก็บอกค่ะบอกว่าหลัง
จากนี้จะต้องรอว่าอัยการจะสั่งฟ้องในข้อหาอะไรบ้าง รวมถึงประเด็นเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนก็ครับ
ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แล้วก็ทางทนายเนี่ยไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้
ส่วนเรื่องของการปล่อยตัวในพีชก็ขอบคุณศาลที่เมตตาอนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็รายงานนั่นแหละว่าตลอดระยะเวลาที่ในพีชอยู่ที่ศาลเนี่ย
ไม่ได้มีครอบครัวไม่ได้มีญาติเดินทางมารอรับ
มารอให้กำลังใจ มีแค่ทนายความเนี่ยแหละค่ะที่ได้รับมอบหมายจากทางครอบครัวให้มาดำเนินการนะคะ ครับ
ฝั่งของนายอาชียะนี่เขาบอกว่าเขาจะดูผู้ร่วมขบวนการนะ
เขาไม่เชื่อว่าพีชทำคนเดียวเมื่อวานเขาก็ออกมาเปิดว่า
น่าจะมีใครร่วมขบวนการบ้างด้วยเหตุผลอะไร
เมื่อวานนี้ตอนสายๆค่ะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ย
ก็เอาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะไปมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนสภโคกขาม
แล้วก็พอรับมอบแล้วนายอัชริยะก็ได้ให้ข้อมูลค่ะ
มารับมอบรู้ไหมคุณผู้การจังหวัดเองเลย

บังคับการจังหวัดสมุทรสาครพลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ
มารับมอบและสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะครับ
ใช่ก็ที่เอาไปให้เมื่อวานนี้เนี่ยนะนายอัจฉริยะเขาก็เอาทั้งภาพถ่ายทั้งคลิป
ที่แฟนสาวของพีชเนี่ยยืนยันว่าพีชขายหวย เก้าสิบ ล้านบาท
แล้วก็มีคนถูกรางวัลจริงอันนี้เขาเอาไปมอบให้
แล้วก็มีภาพคุณผู้ชมจำได้ อันนี้เป็นต้นขั้วเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
พีชเขาอ้างไงว่ามีคนถูกเก้าสิบล้าน
แล้วก็ยังมีหลักฐานอื่นอีกด้วยค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับยี่ปั๊วมาขายลอตเตอรี่ให้กับนายพีช
โดยเขาบอกว่านายอัจฉริยะบอกนะคะ
จะให้ดำเนินคดีกับทางแฟนสาวแล้วก็ยี่ปั๊ว
รวมถึงยังมีคนที่ช่วยขายที่แผงอีกอีกสองคน
รวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่านับที่แผง

แล้วก็มีภรรยานายพีชรวมเป็น๓คน

เดี๋ยวไปฟังเสียงนายอัจฉริยะหน่อยนะคะ

ว่าคนท่าฉลองถูกเก้าสิบล้าน
มีรางวัลที่สองแล้วอยู่ๆก็มียี่ปั๊วเห็นไหมครับออกมารับรองเลยว่า พีทพูดจริง
มีภรรยานายพีชพูดและแบ่งหน้าที่กันทำในการขายแล้วก็มี สั่งซื้อทางไลน์ทั้งภรรยาและตัวนายพีชเองแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจน
แล้วก็มีทั้งเครือญาติที่มาช่วยกันขายมีทั้งทนายความของภรรยาใน ภรรยาพีทก็มาอยู่ในในการขายด้วยนะครับซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องการบังเอิญ
แล้วยี่ปัวเนี่ยก็เอาเลขชุดเนี่ยมาให้นายพีทเฉพาะวันที่สี่กับวันที่ห้าเนี่ยถึงห้าร้อยชุดซึ่งอันนี้มันเป็นหลักฐานที่พีทพูดเอง
นะครับแล้วก็ลอตเตอรี่ปลีกย่อยเนี่ยอีกนับหมื่นฉบับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มี

ทำได้หรอก นี่แหละค่ะที่นายอัจฉริยะยืนยันนะคะเพราะว่านายอัจฉริยะก็บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ถูกจับได้เนี่ย
คือรู้เลยว่ามีการวางแผนมีการทำเป็นขบวนการแน่นอน
นอกจากเมื่อวานนี้ที่นายอัจฉริยะเอาหลักฐานมามอบให้แล้ว
เราไปพูดคุยกับทางผู้การจังหวัดกันหน่อย
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านพลตำรวจตรีมานะ
อินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
ก็บอกนะคะว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแฟนของนายพีช
ออกหมายเรียกน้องสาวแล้วก็เพื่อนน้องสาว
ที่ไปช่วยขายลอตเตอรี่ที่แผงมาให้ปากคำแล้ว
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าออกหมายเรียกไปสองครั้ง
ถ้าเกิดยังไม่มาพบตำรวจหลังจากนี้จะออกหมายจับต่อ
ซึ่งผู้ที่ถูกหมายเรียกทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
ก็ได้ติดต่อแล้วว่าจะมาให้ปากคำ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ระบุว่าจะเป็นวันไหน
ส่วนเรื่องแนวทางในการสอบสวนของตำรวจ

บอกว่าตอนนี้มีข้อมูลครบถ้วนในการดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหา
แต่ว่าเรื่องนี้อยู่ในสำนวนไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
แล้วก็ที่พยานที่นายอัจฉริยะพยานหลักฐานที่นายอัจฉริยะเดินทางมามอบให้เนี่ย
ตำรวจก็จะตรวจสอบต่อว่ามันมีประโยชน์ต่อสำนวนคดีอย่างไรบ้าง
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบพบว่ามันเชื่อมโยงไปถึงใคร
หลังจากนั้นก็จะมีการเรียกออกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ